ว่ากันต่อคุณผู้ชมครับโอ้โหไปหาอะไรกินอร่อยดีกว่า
ไปทานส้มตำร้านนี้มีความแปลกประหลาดอยู่
เพราะว่าหลายคนงงและตกใจว่าทำไมถึงต้องมีสามครก
ส้มตำสามครกเฮ้ยทำไมครกเดียวไม่พอเหรอไปดู
ไปดูนี่ครับไปถามคนนี้ครับนางชะบาผู้งามอายุสี่สิบสี่ปี
จ้าของร้านส้มตำเจ๊เล็กสามครกเจ้าเก่าเจ้าแก่ดั้งเดิม

เขาบอกว่าตอนแรกเขาก็ขายส้มตำแล้วก็ยำชนิดต่าง
ช่วงแรกก็ขายดีลูกค้าติดอกติดใจในรสชาติ
แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงครับ

มีส้มตำไทยส้มตำปูราคาเริ่มต้นสามสิบบาทนะ
แล้วก็มีเมนูตำผลไม้มีทั้งตำแอปเปิ้ลแตงกวา
ใส่ถั่วฝักยาวข้าวโพดแครอทยอดมะพร้าวมะละกอพุษาโอ้ย

น่ากินจังเลยนี่เหมือนมีไข่แมงดาด้วยนะ
ใส่ไข่แมงดาลงไปด้วยนะครับ
แล้วเขาบอกว่าทุกเมนูต้องใส่ข้าวโพดลงไปด้วย

แล้วถ้าใครชอบอาหารที่เป็นทะเล

ใส่ปูม้าลงไปก็ได้
กุ้งสดก็มีแมงดาทะเล

หอยนังรมหอยแคลงปลากรอบ

ไปจริง สาธยายกันแบบไม่มีหยุดเลย

ส่วนประกอบของร้านนี้มีอะไรที่น่าสนใจ

น้ำมะนาวสูตรลับของเขาด้วยนะ

โอ้โหที่ใส่ลงไปไม่มีเบามือครับ
หนักมือจริงเพราะว่าใส่ลงไปเยอะไง
เอ้าพอเป็นแบบนี้ปั๊บ

ก็เลยครกเดียวไม่พอ

นี่คุณดูไข่แมงดาแน่น

ไม่ใช่แค่ครกนะคุณดูมะนาวข้างหลังเป็นกระสอบอะ

โอ้โหแปลว่าขายดีมากนะ
มาเยอะจริงสามครกแต่สงสัยมีสองมือตำยังไงครบ
นั่นน่ะสิดิฉันก็สงสัยเหมือนกัน มือเป็นระวิงก็เรียกได้ว่า
มือเป็นระวิงเลยก็ว่าได้นะครับ
ที่จังหวัดประจวบคีริขันเขาบอกว่ากระฉ่อนมากสำหรับร้านนี้
ลูกค้าไปรอกันเพียบเลย
ตอนแรกนะที่ขายใหม่ลูกค้าก็เยอะแล้วใช่ไหม
ก็รอสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีโอเครอได้
แต่ปัจจุบันเขาบอกว่านี่ต้องรอถึงสองถึงสามชั่วโมงก็เคยมีมาแล้ว
โหก็รอกันนะ นี่หอยแคลงก็รอกันเพราะว่า
ของเขาอร่อยสดใหม่

ถึงเพิ่มมาเป็นสามครกก็เลย

ทำให้ตอนนี้พอที่จะทำทันออเดอร์ลูกค้าได้ ครบนะ
นี่แหละครับแล้วก็เมนูยอดฮิตนะ
เขาบอกเลยว่าก็คือยำรวมมิตรทะเล
มีหอยแครงปูม้ากุ้งและหอยนางรมในราคาหนึ่งร้อยบาท
แต่ถ้าเป็นยำไข่แมงดาก็แพงมานิดนึง๑๓๐บาท

ใช่แต่ถ้าจัดมาแบบทั้งตัวเลยนะ

ห้าสิบบาท ถ้าจะกินอะไรทั้งทีให้มันเต็มแบบนี้มันก็คุ้มอะนะ
เขาบอกว่าแต่ละวันเนี่ยวัตถุดิบที่เขาเลือกมานะ

สูบน้ำทะเลออกเลย

ข้าวโพดนี่จัดเยอะหน่อยยี่สิบห้ากิโลกรัม
มะม่วงอีกสิบห้ากิโลกรัม

น้ำตาลปี๊บสิบกิโลกรัมน้ำปลา
ขวด โอ้โหต่อวันเนี่ยนะเนี่ยขายดีมากเด็กก็ชอบนะคะคุณลูกเด็กเล็กแดงก็ทานได้หมดนี่น้องนี่สองชามไปเลย
ญ่ด้วยนะแบบพูน พูนล้น
นั่งกินตรงนี้แล้วก็นั่งดูทะเลกันไปด้วย
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้นะต้องให้ลูกสาวมาช่วยแล้ว

น้องน้อยหนาอายุสิบแปดปี

มาช่วยคุณแม่ขายเพราะว่าขายดิบขายดีจริง
ใครอยากไปอุดหนุนร้านเจ๊เล็กส้มตำนะครับ
อยู่ที่ถนนเลียบชายทะเลอ่าวประจวบหน้าวิหารพระอุปคุฎอำเภอเมือง
จังหวัดประจวบคิริขันไปกันได้
ร้านนี้เขาขายตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน
จันทร์ถึงเสาร์ยกเว้นวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์เจ๊เล็กขอพักวันหนึ่ง

ก็โทรไปสอบถามกันได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว ศูนย์ แปด
อะไรยังไงจะสั่งก่อนก็ดีเหมือนกันพอไปถึงปุ๊บจะได้กินเลย
ไม่งั้นต้องมารอนะคิวเยอะเลยแน่นอนล่ะ
โอ้โหน่ากินนะน่าไปนะมีโอกาสไปประจวบเดี๋ยวจะต้องไปลองร้านนี้นะ
รับรองเด็ดแน่นอนเพราะว่าคิวยาวแน่นมากจริงขายดิบขายดีมากจริงนะคะ